คุณผู้ชมที่นี่นะคะเขามีข้าวพันหนึ่ง

มีสรรพคุณทางยาไปเหมือนสมุนไพรด้วย

แล้วก็ลักษณะในการเอามารับประทานเป็นอย่างไรบ้าง
รวงข้าวสวยแบบนี้นะคะก็คือข้าวหอมแม่พญาทองดำค่ะเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นข้าวหอมมะลิสีดำคือคนสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวยา เป็นข้าวที่มีน้อยมากนะ ครับอืม
จะทานแต่ละครั้งก็หายากและปัจจุบันเนี่ยก็แทบจะสูญหายไปละ
คนส่วนใหญ่ไม่นิยมรับประทานค่ะ
แต่ว่ามีเกษตรกรคนหนึ่งก็คือคุณลุงสมเจต
แก้วแกมการพลิกฟื้นแล้วก็พัฒนาข้าวพันธุ์นี้มาเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี
เพราะต้องการที่จะปลูกข้าวให้มีความแตกต่างจากข้าวทั่วไปที่มีอยู่ในท้องตลาด
เพราะข้าวชนิดนี้นะคะมีสารอาหารที่มีสรรพคุณสูงมาก
มีสรรพคุณทางยาเป็นยาสมุนไพร
แล้วคุณลุงเองก็ได้ไปวิเคราะห์ไปศึกษาไปทดสอบคุณค่าทางสารอาหาร
จากสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารแล้ว
พบว่าข้าวยานี้ค่ะมีสารแอนโทไซยานิน
ซึ่งก็คือสารที่อยู่ในพืชผักผลไม้ที่มีเม็ดสีม่วงหรือสีดำแบบนี้
อารมณ์คล้ายข้าวไรซ์เบอรี่เลยนะ
นองนั้นเลยนะคะซึ่งจะช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อ
ไขมันอุดตันในเส้นเลือดหัวใจและสมอง
เป็นยาระบายป้องกันโรคอ้วนความดันโลหิตสูงโรคเกาเบาหวาน
บำรุงสายตายับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งด้วยคุณ

ไปฟังลุงสมเจตกันหน่อยบอกว่านานไหมกว่าจะได้ข้าวพันธุ์นี้ออกมา
ข้าวของแม่พญาทองดำที่มาเนี่ย ไม่รู้เผาช้องอะ
ข่าวย่าข่าวย่าภาษาชองนะมีมานานนะฮะ ก่อนที่ผมจะเกิดนะครับ
แต่ผมก็ตามไม่ถึงแล้วเวลานั้น
ว่าเราว่ามันไปอยู่ตรงไหน
ที่อยู่เวลาเนี้ยมันอยู่ วังแซม นะครับวังแซมมะขามจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับ
ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าผมจำความได้พศสองพันห้าร้อยสิบแปดอะ
ผมเห็นมาอันนั้นสมัยก่อนนะครับเขาก็ปลูก หลบๆนะฮะ
นั้นหมายถึงว่าเขาปลูกไว้เป็นยา
เขาไม่ได้ปลูกไว้เชิง เอามาคานกันแบบนี้นะครับ ผมเห็นว่า อ่า
ที่จะเราจะเก็บมาทานได้หมายถึงว่าเราต้องหาวิธี
ที่จะต้องมาปลูกให้ได้เยอะ ทำวิธีไหนล่ะ ต้องหาวิธี
กว่าจะหาวิธีได้ก็ใช้เวลาหลายปี
ข้าวเจ้าของเราปีมันจะเป็นสีเข้ม เข้มดำ
หรือเข้มม่วงเข้มปีจะหนานะฮะ แล้วด้านใบของมันน่ะ
จะมีกลิ่นหอม นี่สรรพคุณเพียบเลยนะคะ
คือนอกจากตัวข้าวเนี่ยน่าจะเป็นสมุนไพรทางยาอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มค่าเพิ่มสมุนไพรเข้าไป
เขาก็มีวิธีนะคะโดยการนำสมุนไพรที่เราต้องการเนี่ยนะคะ
มาทำเป็นแท่งแล้วก็เอาไปใส่ในถังข้าวสารหรือถุงข้าวสารเนี่ย
เอาไว้รวมกับข้าวยาเนี่ยเหมือนแช่ไว้ด้วยกันสิบวัน
ข้าวยานี้มันก็จะดูดสรรพคุณดูดสมุนไพรนี้เข้าไป
เวลาที่เรารับประทานเราก็จะได้สมุนไพรได้คุณค่าทางยาเพิ่มมากขึ้น
หากว่าสมุนไพรที่เอาไปมันขมรสชาติของข้าวยาก็จะขมไปด้วย
แต่ขมนี่ก็เป็นยานะขมเป็นยาหวานเป็นลมขมเป็นยานะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการช่วยอนุรักษ์ข้าวด้วยแล้วก็เพิ่มคุณค่าของข้าวด้วยนะคะ
ใครสนใจก็ไปพูดคุยไปสอบถามคุณลุงสมเจตได้ที่จังหวัดจันทบุรีเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีปลูกจำหน่ายกันเยอะขึ้นแล้ว เอาล่ะครับ